ทำเอาหลายคนนึกว่าไปงานแต่ง

บรรยากาศเนี่ยมันเหมือนงานแต่งซะเหลือเกิน
แถมยังมีการร้องเพลงคู่กันอีกด้วยนะคะ

ให้ทำอะไรเราก็ต้องร้องเพลงสิคะ จริงคู่นี้
ไปฟังเสียงร้องเพราะของทั้งคู่กันหน่อยค่ะ
จับมือเธอมองตาคู่นั้นกระซิบ ต่อให้นานอีกสักเท่าไร ให้เธอนั้น ใกล้ใกล้
ใจ จะบอกคำเดิมให้ฟังว่ารักเธอ น่ารักเนาะเหมือน feel แบบว่าช่วง after party

ถามถึงแพลนวันงานฉลองมงคลสมรสเนี่ย

เพราะทั้งคู่บอกว่าตอนนี้ยังไร้แพลนก่อนนะคะ

มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเยอะมาก
หนุ่มโตเองเนี่ยเพิ่งจะสูญเสียผู้จัดการส่วนตัวไปอย่างกระทันหัน
ส่วนไบร์ทเองตอนนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ
ว่าเธอเองอยากจะใช้เวลาทุกนาทีตอนนี้
ดูแลแล้วก็อยู่กับคุณแม่ที่ป่วย
ก่อนค่ะ เกินกว่าจะมีอะไรมากั้น
วันนี้ก็เป็นช่วงที่หนักสำหรับเราทั้งคู่ครับ
ก็เป็นช่วงที่ต้องประคับคองอยู่ด้วยกันครับ

เดี๋ยวไว้พร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยบอกครับผม
เหมือนโฟกัสของไบท์ตอนนี้จะอยู่ที่คุณแม่เป็นหลักเลย
พยายามจะใช้เวลากับเขาให้ได้มากที่สุด
เรื่องอื่นก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะคุณไบท์เอง
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลานาทีทองของลูก